ที่จังหวัดตากหนุ่มพม่าลักตัดสายไฟแรงสูง
นำไปขายทำให้ไฟดับทั้งหมู่บ้านเลยนะฮะ

ชาวบ้านเอกใจออกมาดูพบหลักฐานคาตาเลย
และชาวบ้านก็ช่วยกันรวบตัว
แล้วก็นำชายคนนี้ส่งตำรวจครับ
ตำรวจสพแม่สอดจังหวัดตาก
ได้เข้าไปตรวจสอบเหตุคนร้าย
ลักตัดสายไฟแรงสูงแล้วก็ถูกชาวบ้านจับตัวไว้ได้นะฮะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นบริเวณถนนสายตลาดสดแม่สอด
ที่บ้านหนองบัวคูณเขตเทศบาลนครแม่สอด
พบนายอ่องวินอายุ สี่สิบ ปีเป็นชาวพม่า
พร้อมกับสายไฟแรงสูงสีดำม้วนใหญ่เลย
รวมถึงอุปกรณ์ในการตัดสายไฟ

อกจากนี้ยังมีสายไฟห้อยระโยงระยาง
ถูกดึงลงมาจากมิเตอร์ไฟฟ้าด้วยนะครับ

ไฟมันดับตั้งแต่ช่วงตีสามกลางดึกที่ผ่านมา
โดยชาวบ้านก็ไม่รู้สาเหตุเหมือนกันทำไมไฟดับ
พอช่วงสายปรากฏว่ามีคนในชุมชนเนี่ยนะฮะ

เป็นช่างไฟมาซ่อมไฟที่ดับซะอีก
แต่เห็นทำแบบนั้นอยู่นานนับชั่วโมง

ก็เลยเข้าไปสอบถามนายอ่องวิน
ก็เลยรู้แล้วว่าคนคนนี้ไม่ใช่ช่างไฟแน่นอน
ประติดประต่อกันเอ๊ะและไอ้สายไฟเนี่ยจะเอาไปไหน
ชาวบ้านก็เลยบอกสงสัยเป็นพวกที่มาลักตัดสายไฟขโมยแน่
ก็เลยตะโกนให้คนในชุมชนช่วยกันจับไว้นะฮะ
แล้วก็พอดีคนขี่สำล้อรับจ้างแล้วก็รอปภของโรงงานที่กำลังออกเวร
ได้ขี่รถผ่านมาพอดีก็เลยช่วยกันจับกลุ่มตัว
แจ้งตำรวจดังกล่าวพบว่าเป็นหัวขโมยจริงด้วยนะครับ